กรณีตำรวจบางบัวทองตั้งด่านตรวจแล้วใช้กระบองฟาดรวมทั้งถีบรถของหนุ่มที่
เมาแล้วขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนจนล้มแล้วหัวฟาดป้ายบอกทางจนเสียชีวิต
เพื่อนของผู้ตายยืนยันนะครับว่าเห็นกับตาว่าตำรวจนั้นทำเกินกว่าเหตุ

เรื่องตำรวจรวมทั้งอาสาตั้งด่านตรวจจนเกิดเหตุสลด
มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งโดยต่างฝ่ายต่างอ้างว่า
อีกฝ่ายทำผิดกฎหมายอยากจะหนีเพื่อเลี่ยงตรวจจากเจ้าหน้าที่
อีกฝ่ายก็อ้างว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ล่าสุดเหตุการณ์นี้เป็นหนังฉายซ้ำที่จังหวัดนนทบุรี

ตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาเกาะกลางถนน

เหตุเกิดบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับ
ข้ามแยกบางกรวยไซน้อยขาออก
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายพิษนุผลสู้ศึก
อายุ ยี่สิบแปด ปี สภาพศพนอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะแตก

สอบสวนนายศาสินะทองอ่อนอายุ สามสิบสาม ปีเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ทราบว่าหลังดื่มกินกันกับผู้ตาย
พากันขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เมื่อมาถึงด่านตรวจด้วยดื่มและขับมา

โดยระหว่างนี้ถูกตำรวจดักใช้กระบองตี
แต่หลบทันแต่แล้วก็โดนตำรวจถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
เป็นเหตุให้เพื่อนเขาหัวฟาดกับป้ายบอกทางเสียชีวิตคาที่
พร้อมระบุยอมรับว่าผิดกฎหมายจริงที่หนีด่าน
แต่ตำรวจไม่น่าจะทำเกินกว่าเหตุเช่นนี้
แล้วก็มีสี่คนผมจำได้ติดตาเลยสี่คน
พอกระบองฟาดไม่โดนเนี่ยเขาวิ่งมาดักนี่
แล้วซึ่งคันนี้คันผู้ตายเนี่ยเขานำหน้ามาเขาคันแรกสุด
ตำรวจก็วิ่งข้ามไปแล้วกระโดดถีบเขาตรงนี้
จอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จนรถเสียหลัก รถชนกับป้าย
แล้วรถก็กระเด็นไปนู่นแต่ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้
เคยไปตั้งแต่ตั้งแต่หวดหวดกล่าวไปตายอะพี่

แต่หลบต่างคนต่างหลบหลบกระบองนะพี่
เพื่อฟังความอีกด้านพันธุ์ตำรวจเอกศิรภพอนุสิริ
ผู้กำกับการตำรวจภูธรบางบัวทอง

โดยเผยว่าสาเหตุที่ผู้ตายเสียชีวิต
ไม่ได้มาจากตำรวจถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
แต่เกิดจากผู้ตายขับรถหนีตำรวจ
แล้วเสียหลักล้มถลายจนเกิดเรื่องน่าเศร้า
พร้อมยืนยันตำรวจไม่ได้มีการดักตามเสา

เราไป
เนี่ยประชาชนที่ผ่านด่านมาเนี่ย
จนเสียชีวิตเนี่ยทางตำรวจจะชี้แจงยังไงบ้างฮะ ไม่มี
ตำรวจจะไปทำทำไมนะ
แล้วก็ร่องรอยที่เขาครูดบนขอบฟุตบาท

แล้วก็ศพเขาก็อยู่เสาเนี่ย

อย่างเงี้ยเกือบยี่สิบเมตรนะคูดไปพื้น

หลังหลังจุดชนอีก
หลังจุดที่หัวเขาไปชน
คือเขาพูดไอ้นี่มาก่อนที่จะถึงตำรวจ

ต่างยืนยันว่าตรงจุดเกิดเหตุ

มีตำรวจยืนรอดักตามเสาอยู่ก่อนแล้ว

ก็มีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงแถวนี้บ้างครับ

มายืนตรงนี้ดักรอตรงนี้

แต่เวลาเขาตั้งด่านทีไรพวกผมจะได้ยินเสียงตลอดเลย
เสียงวิ่งไล่อะไรก็เขาก็ไม่รู้
เรื่องบางทีก็ยาครับเรื่องยาบ้าง

มีการนำร่างผู้ตายมาทำพิธีที่วัด

หลานตัวเองโดนตำรวจกระทำแบบนี้
โดยเผยว่าแม้หลานตัวเองทำผิดกฎหมายก็จริง

คุณคิดว่าโดยสามัญสำนึกเนี่ยล้มเองตรงหัวโค้ง
ขี่เร็วขนาดไหนหัวจะไปฟาด
สามัญสำนึกของทุกคนคุณลองคิดดูสิ

ให้นักซิ่งรถแข่งด้วยมันก็เลี้ยวไม่ได้เป็นร้อยอะ
โถผมถามฝากฝากถามผู้กำกับไปอยู่ที่เกิดเหตุหรือเปล่า
คุณอย่าพูดแบบเลื่อนลอยเป็นนายทหารระดับสูง
ปู่ของผู้เสียชีวิตยังยืนยันว่า
จากนี้จะไม่มีการยอมความไม่มีไกลเกลี่ยอย่างแน่นอน
โดยต่อไปจะร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และนายกรัฐมนตรีให้เอาผิดกับตำรวจทุกนาย
แทนคำพูดของหลานที่ไม่อาจฟื้นคืนได้